ไปต่อกันที่ข่าวต่างประเทศกันบ้างค่ะ

แต่บริตนี่ก็แบบว่าเป็นช่วงที่ดังเลย
ซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวที่แชร์กันสนั่นโลกโซเทียลเลยค่ะ
ได้ปล่อยโป๊ะกลางรายการวิทยุ

จะเลือกใครหากต้องร่วมไฟล์ทบิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

คนถามก็รู้จักถามเนาะเป็นประเด็นกันอยู่นะคะ
ซึ่งซุปตาคุณแม่ลูกสองได้ตอบแบบลังเลนะคะว่า

เพราะทั้งสองสาวเนี่ยก็เจอทั้งคู่เลย
เพราะว่ายังไม่เคยเจอกันมาก่อน

ตายเป็นไปได้เหรอคะ แต่ดูรูปนี่ไม่ใช่เนาะ
ส่วนเคที่เพอรี่ค่ะเคยเจอกันแล้ว

เพราะว่าสื่อหลายสำนักนะคะต่างพากันรายงานค่ะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยนักร้องสาวซุปเปอร์สตาร์เนี่ย
ในระยะประชิดตัวมาแล้วถึงสองครั้งด้วยกัน

ทั้งการร่วมเฟรมด้วยกันอย่างแนบชิด
ในปี สองพันแปด แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ
ย้อนไปถึงปี สองพันสาม เออก็ไกลเหมือนกันเนาะ
ก็อย่างว่าเนอะคุณแม่เนี่ยก็ไปมีลูกพักหนึ่ง
อาจจะบอกว่าจำได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้
ฉันว่าเป็นที่ลุคของสาวเทลเลอร์มากกว่าที่เปลี่ยนไปไง
จากสาวผมหยิกก็เป็นสาวผมบ๊อบอะไรอย่างนี้